คุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะไปใกล้กรุงเทพมหานครที่จังหวัดชนบุรี
ไปเที่ยวสวนสัตว์กันเพราะว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะกันกับทั้งครอบครัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยอยากไปเขาเขียวกับพี่ จะบอก สวัสดีครับคุณตุ๊กครับ จ้า
ลูกเล็กๆไปบ่อยมาก แล้วเคยแบบว่าเอาข้าวไปปิกนิก

ไปรู้ไหมโกรธมากขนมเทียน แกะแกะแล้วก็กินเองได้ นางแกะกินเองนางแกะแล้วเหลือใบตอง นี่คือดูดิโกรธถึง ขนมเทียน เหมือนแกะให้ลิงกิน ตายแล้วทิ้งใบตองให้เราทิ้ง
อันนี้แสดงว่าเจ็บแค้นมาก คราวนี้ไปจะได้มีประสบการณ์ใหม่ แต่สนุก

ไปคราวนี้ไม่ได้เจอลิงอย่างเดียวแล้วนะไปเจอสัตว์ชนิดนี้ที่เขาเปิดเป็นโซนใหม่
ตื่นตาตื่นใจมากเลยล่ะค่ะ

ตอนนี้ค่ะทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวผู้อำนวยการอนุพงศ์อนนท์
ได้ทำพิธีเปิดให้กับทางส่วนจังหวัดนะคะ
หรือว่าดินแดนลี้ลับอเมซอน

นี่ลิงนี่ลิงโซนเนี้ยโอ้โหน้องอะไรตัวมันตัวอะไรกันบ้างเนี่ย

เมื่อสักครู่ตัวกินมดยักษ์อันนี้น่าจะเป็นลิงกระรอก

เดี๋ยวยังมีอีกนะพี่ตุ๊กนะหนูยักษ์คาปิบาร่า

คือเราเห็นจากจอทีวียังตื่นตาตื่นใจขนาดนี้นะ
ถ้าไปเจอตัวจริงดิฉันว่าถ่ายรูปกันแทบไม่ทันแน่นอน

เยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าไปดูไฮไลท์ค่ะ

เจ้างูยักษ์อนาคอนด้าเขียวค่ะ

กระท่อน้ำใหญ่กว่าท่อน้ำสายยางอีก

เขาได้ดูแบบระยะใกล้ชิดเลยแต่ก็มีกระจก

ไม่ได้ครับคุณแม่ค่ะไม่ไปครับ

ใช่แล้วต้องบอกว่ามันเป็นราชาแห่งรุ่มน้ำอเมซอน
แต่ต้องบอกว่าเห็นตัวใหญ่แบบนี้เป็นงูไม่มีพิษนะ
เป็นงูที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักตัวมากที่สุดด้วย
ก็มาจัดแสดงในโซนนี้
แล้วคิดดูเราได้ชมในพื้นที่ประเทศไทย

ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศไม่ได้ด้วยไปไม่ได้ด้วย

ช่วงสงกรานถ้าใครอยากจะไปท่องเที่ยว
แล้วก็มีแพลนที่จะไปใกล้นะคะ
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าจะไปกันได้

ลูกทั้งสองคนชอบเที่ยวสวนสัตว์แบบนี้ไหมคุณแม่ จริงๆเราชอบอยู่แล้วเนอะเด็กใด
ชอบแล้วเขาก็เป็นเด็กแนวแบบว่ากิจกรรม

ถูกแต่ว่าจะไปทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องดูแล